รายการอบจมหาสนุกบุกมาเสิร์ฟความล้านลากันที่จังหวัดนนทบุรี
เมืองที่ยังคงมีการคมนาคมด้วยรถซาเล้งแบบนี้
วันนี้เนี่ยสองพิธีกรของเราก็ขอเนียนเป็นชาวเมืองนนท์กันสักหน่อยละครับ

จะเต้นกันถึงชาติหน้าเลยเลยครับ

คุณผู้ชมเข้าสู่รายการอบจมหาสนุก

ครับผมที่นี่นะครับไม่มีอะไรเลยกลับได้เลยครับ

ต้องบอกว่าถ้ามีเราที่ไหน
มีความสนุกสนานมาให้คุณผู้ชมที่นั่น

ชุมชนเป็นเป้าหมายของพวกเราค่ะ
ที่สำคัญคือได้เงินรางวัลกลับไป
มอบให้กับชุมชนของตัวเองอีกด้วย

และที่เรานั่งซาเล้งมาทำไมเราต้องนั่งซาเล้ง

ซาเล้งเป็นหัวใจของที่นี่เลย
เพราะว่าที่นี่ไม่มีรถขับกันนะครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของนนท์

คุยกันไหมเขาบอกว่าเขามาที่นนทบุรี
ไปเมืองนนท์แล้วจะกลับเมืองนนท์ไปเมืองนนท์แล้วจะกลับเมืองนนท์

ไปที่ไหน มีเมียที่นั่นพบ กับเขา เลยดีกว่านะครับ
คุณจตุรงค์

สวัสดีครับ
พี่รองพี่รองของเรา นะครับครับ

พี่ขับขับ รถ กับผ่านทุกวันเลย

เคยแวะมากินขนมนมเนยแถวนี้บ้างไหม
และเป็นประจำเพราะว่าของกินที่นี่อร่อยที่สุดในประเทศไทย นี่
ถ้าเราถ้าเราไปอยู่ชนบุรี
เราก็บอกชลบุรีอร่อยกว่าที่นี่

ที่ก็จะมีความโดดเด่นของแต่ละชุมชน
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะคะพี่รงมาแล้วเนี่ย
จะมีเจ้าบ้านมาต้อนรับอย่างดีเลย

เป็นถึงท่านนายกเทศมนตรี
นคร นนท บุรีคุณสมนึกนคร นนทบุรี

สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด

วันนี้พวกเรามาแล้วอยากให้ท่านนายกบอกว่าที่เนี่ยมีอะไรดีมีอะไรเด่น ทำ

เราทำไมต้องเอารถ ซาเล้ง คืออะไร ทำไมต้องเป็น ซาเล้งทำไมต้อง เพราะ
ครับซาเล้งนี่นะครับตอนนั้นก็จะมีใช้ซาเล้งเนี่ยมาประมาณหกสิบกว่าปีแล้ว อืม

คือใช้กันมาตั้งแต่ดั้งเดิม สมัยนั้นจน

ใช่เมื่อก่อนน้อยลงครับแต่ว่ายังยังอนุรักษ์ให้มีการแข่งขันซาเล้ง อ๋อ

ซาเล้งก็จะมาแข่งกัน ช่วงวันสงกรานต์เนี่ยก็จะแข่งซาเล้งความเร็ว อ่า

ยกล้อ จัดให้อยู่ในเป็นประเพณีเลย

หนึ่งของประเทศไทยก็คือประเพณีแข่งซาเล้ง

เอ้ยเจ๋งอะ ทุเรียน เออไง

เอ่อทุเรียนถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยก็ประมาณสัก

ล่าสุดประมูลทุเรียนมาลูก

นะครับ

หรือว่าตั้งใจอยากจะกินทุเรียนลูกละสองแสนเอง

แต่ถ้าลูกละสองแสนก็กินไม่ค่อยลงเหมือนกันนะ

เอาอย่างนี้คุยกันมาเยอะแล้ว

ถ้าพูดถึงเรื่องความเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ย
จังหวัดนนทบุรีก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะ
เพราะที่นี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ
และงดงามไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณี
และวิถีชีวิตแบบไทยเดิมให้ได้สัมผัสมากมายล่ะครับ

เริ่มต้นทริปดีๆด้วยการไปเที่ยวชมสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่เปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์กันดีกว่าครับ
ใช่แล้วล่ะครับที่นี่เนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์นนทบุรีนั่นเอง
ตั้งอยู่ในอาคารสารากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า
ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านู่นนะครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอาคารเก่าหลังนี้เนี่ยถูกใช้เป็นสถานที่ทางราชการมานานกว่า หกสิบสี่ ปีแล้วนะ
ปัจจุบันเนี่ยครับได้มีการซ่อมแซมบูรณะ
จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสืบสารจิตวิญญาณแห่งเมืองนนท์
เพื่อการเรียนรู้สืบทอดและอนุรักษ์ไว้ไม่ให้ศูนย์หายไปนั่นเองล่ะครับ
ดื่มดำเรื่องราวประวัติศาสตร์กันไปแล้ว
ขอเอาใจน้องๆหนูๆและแฟนๆที่ชื่นชอบบรรดาเหล่าฮีโร่และการ์ตูนกันบ้างดีกว่าครับ
กับที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์ของเล่น
มาให้ได้ชื่นชมในที่นี่ที่เดียวครับ
รับรองเลยว่าเข้ามาแล้วเนี่ย
เป็นต้องรู้สึกย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอย่างแน่นอน
ปิดทริปด้วยการตามหาของอร่อยที่ตลาดน้ำวัดตะเคียน
ต้องบอกเลยว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ย
เขาต้องการเสิร์ฟของดีของอร่อยให้กับบรรดานักท่องเที่ยว
ที่สำคัญครับราคาเนี่ยไม่แพงเลย
ดูสิครับอย่างผักสดแบบนี้เนี่ย
ราคากำละห้าบาทสิบบาทเท่านั้นนะ
คุ้มเกินคุ้มจริงล่ะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีขนมไทยและอาหารต่างให้เลือกทานอีกมากมาย
เชิญครับเชิญเชิญมาท่องเที่ยววิถีไทยกันที่ตลาดน้ำวัดตะเคียน
วันนี้แขกรับเชิญของเราอยู่กับเราแบบอบอุ่นเราขอตอบแทนด้วยอาหารหนึ่งมื้อ
ใช่สิเพราะว่ารายการคุณเนี่ยชอบพาไปทานอาหารทานนู่นทานนี่
ถูก ถูก อาหารของเมืองนนท์ต้องบอกว่านี่เป็นหน้าเป็นตาของนครนนทบุรีเลย ใช่ ใช่ อ๋อ

ราดหน้า ราดหน้า จริงๆเลยเหรอ ครับ

ใช่ เขาเรียกว่า lobster
แล้วหากินได้ที่นนทบุรีที่เดียว
และที่สำคัญคุณมองข้าม อันนี้คือคาเวียร์

ใช่ ใช่ ใช่ ไข่ปลาที่อาหารที่ แพงที่สุดในโลก
ถูกนี่คือนี่คือครีมครีมเลย
คาเวียร์ให้เป็นตักให้เป็นอย่างนี้เลย

นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าบอกว่าเอาเอาใส่ถุงกลับบ้านนี่ต้องหาถุงปุ๋ยนะ
ไม่ไม่ต้องถุงปุ๋ยเดี๋ยวคุณกินคุณจะแบบอร่อย

เชฟคุยกับเชฟเจ้าของด้วยเชฟด้วย

จากร้านแปะราดหน้า

คือร้านนี้ดังราดหน้า
และราดหน้าที่ดังก็คือราดหน้าซีฟู้ดที่เห็นอยู่ตรงนี้

ปุ๊บปั๊บเนี่ยเขาไปออกงานที่พารากอน

วันนี้เขายกของใหญ่ที่สุด

มีคาเวียร์แล้วก็มีปลาหิมะ ปลาหิมะ

ยังไง เจ็ดสี อันอันนี้กุ้งมังกรเจ็ดสี

เดี๋ยวเฮ้ยเขามีเขามีจานรองให้

น้ำราดหน้าเติมไม่อั้นเส้นก็เติมไม่อั้น

ตัวเท่าไหร่ พันสอง ตัว ประมาณพันสองครับ ครับพี่ลิง

สี่พัน สี่พัน หกพัน หมื่นหนึ่งแล้ว

คาเวียร์ พันสองครับ เอารวม คาเวียร์

เท่าไหร่เลยเท่าไหร่ สองหมื่น

สองหมื่นนี่ก็ถือว่าไม่แพงนะที่เรานับวัตถุดิบเนี่ย
ก็ จะ สองหมื่นแล้ว สองหมื่น โคตรคุ้ม เลยโคตรคุ้มเลย

ถ้าจะกินต้องจองล่วงหน้า
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราดุ่มๆไปที่ร้านแล้วอยากกินพวกนี้

กุ้งก็พอ กุ้งหมึกอะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นอีก

โอเค ใน
ไหนก็ยกเมนูราดหน้าจานยักษ์มาถึงที่นี่แล้วเนี่ย

อ้อมอย่างนั้นล่ะโอ้โห

ใครอยากทานลาดหน้าอร่อยและจานใหญ่ใส่เต็มแบบนี้เนี่ย
ก็ตามไปที่ร้านแป๊ะราดหน้ามหาชนได้เลยครับ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่แถวสนามบินน้ำซอยนนทบุรี สี่สิบหก ครับ
อร่อยมากอร่อยมากแวะไปแวะไปทานนะครับ
ใช่ค่ะ เชิญ ที่แปะ ราดหน้าปุ๊บปั๊บครับผมครับ ผมขอบคุ ณ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวเขตอื่นๆ และก็ชาวนนทบุรีนี่แหละ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
ช่วงหน้าขอตอบตลาดแต

ที่ไหนอร่อยอร่อยนี่ฉันรู้หมดแหละ

เออแล้วเป็นไง เจ๊งเจ๊งเจ๊งเจ๊ง คนเข้าแถว ซื้อเลย เข้าแถวรอซื้อเลย พอแล้ว พอ ไปกันต่อได้แล้ว